คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง
แถวแถวสายไหมกรุงเทพนะคะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เขาแยกกันไปได้สักปีหนึ่งละ
ตัวสามีคงจะคิดถึงมาหาภรรยาที่บ้าน
แต่เห็นเพื่อนภรรยาผมสั้นนึกว่าเป็นกิ๊ก ไปทำร้ายเขา
ภรรยาก็ไปห้ามไปช่วยภรรยาก็ถูกทำร้ายไปด้วย
น้องภรรยาโมโหว่ามาทำร้ายพี่สาวเขาได้ยังไงเอาปืนออกมายิงครับ
คือเขาบอกว่าเขายิงขึ้นฟ้าก่อนนะคะแล้วก็ยิงลงพื้นด้วย
แต่กระสุนมันฉลับไปโดนตัวสามีคนนี้บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตเลยค่ะ โอ้โห
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ในซอยจตุโชติสิบนะคะ สายไหมกรุงเทพ
นายสุริยาทองใบอายุสามสิบเก้าถูกยิงนอนหมดสติอยู่บนพื้นพยายามจะช่วยชีวิตพยายามจะปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายเสียชีวิต
ผู้ก่อเหตุคือน้องภรรยานะคะนายชรินเนียมปานอายุสามสิบสามเป็นน้องชายของภรรยาผู้เสียชีวิต
ก่อเหตุเสร็จขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ข้อมูลได้มาเป็นแบบนี้ค่ะคือตัวนายสุริยาผู้เสียชีวิตเนี่ยเขามีอาชีพขับรถบรรทุกรับจ้าง
ภรรยาอยู่บ้านหลังนี้กับลูกอีกสองคนคือเขาแยกกันอยู่ได้ปีกับห้าเดือนนะคะ
คือนายสุริยาผู้เสียชีวิตเนี่ยชอบทำร้ายร่างกายภรรยาก็เลยแยกทางกัน
ตัวนายสุริยาโทรศัพท์มาหาภรรยาโทรมาแบบหลายสายมากอะคุณผู้ชมสามสิบกว่าสาย
ภรรยาไม่รับสายคือภรรยาเขาหลับอยู่อะค่ะ นายสุริยาคงโมโหหรือยังไงไม่รู้บุกมาถึงบ้าน
เห็นเพื่อนภรรยาตัดผมสั้นคล้ายทอมหลับอยู่บนพื้นในห้องโถง
คือตอนเย็นเข้ามาสังสรรค์มาอะไรกันแล้วเขากลับบ้านไม่ได้ก็เลยนอนที่บ้าน
นายสุริยาโมโหนึกว่าเป็นกิ๊กนึกว่ามาคบกับเมียตัวเอง
แต่ตัวเองก็เลิกกับเมียไปปีกว่าแล้วนะ มาทำร้ายร่างกายเพื่อนภรรยาค่ะ
ภรรยาได้ยินเสียงรีบออกมาดูมาช่วยมาห้ามกลายเป็นถูกทำร้ายไปด้วยอีกคน
นายชรินน้องชายของภรรยา อยู่ในห้องนอนเห็นเหตุการณ์เลยตะโกนออกมาว่า
มึงมาตีพี่สาวกูถึงในบ้านเลยเหรอหยุดตะโกนให้หยุดนะคะ
ก็เลยเอาปืนมายิงแต่เหมือนกับว่าคือเขายิงขู่ก่อน
ยิงขึ้นฟ้าสองนัด แล้วก็ยิงลงพื้นหนึ่งนัด
แต่กระสุนฉลับไปโดนนายชรินจนบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายคือเสียชีวิต
ตัว ฉลับไปโดนตัวผู้ ตัวสามีนะคะ
ขออภัยชื่อว่านายสุริยา ก็เลยบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายคือเสียชีวิต
ตัวผู้ก่อเหตุที่เป็นน้องเมียคงตกใจ อ่า
ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ ยิงพี่เขยตายเลย ครับ
ส่งคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
อยู่ติดคลองก็มีแค่รถจักรยานยนต์ขี่เข้าไปได้
ภาพจากกล้องวงจรปิดห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักสามร้อยเมตร
หลังก่อเหตุช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดนาทีก็เข้าสู่สิบสามตุลาคมแล้วนะคะ
จะเห็นตัวผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้า ไปทางซอยจตุโชติสี่วันนี้วัน หยุดครับ
วงจรปิดอีกมุมร้านค้าในซอยช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งห้าสิบเก้านาที
แต่เวลาในกล้องจะเร็วกว่าเวลาจริงสิบสองนาที จะเห็นว่าขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปทางสุขาภิบาลห้าครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่สอนอคันนายาวนะคะไปตามความคืบหน้าทางคดี
ตำรวจก็ได้เชิญภรรยาของผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
ชื่อว่านางตานค่ะนางตานก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะ
เธอบอกว่าเธอก็แยกกันอยู่กับนายสุริยามาปีกว่าแล้ว
นายสุริยาชอบหาเรื่องทะเลาะกับเธอทำร้ายเธอเป็นประจำ
ทำร้ายเธอต่อหน้าลูกสาวคนโตด้วย เธอเคยไปแจ้งความกับตำรวจตั้งสี่ครั้ง
แต่ก่อนยอมรับนะว่าตัวนายสุริยาเนี่ยเป็นคนนิสัยดี ขยันทำมาหากิน
ไม่มีพฤติกรรมรุนแรง วันเกิดเหตุเธอกับเพื่อนดื่มสังสรรค์กันในบ้าน
เพื่อนก็แยกย้ายกันกลับแต่มีเพื่อนสาวคนนึง กลับไม่ไหวขอนอนค้าง
แต่เพื่อนสาวคนนี้ตัดผมสั้นคล้ายธอมแต่เป็นเพื่อนจริง
นายสุริยาอดีตสามีที่แยกกันไปตั้งปีกว่าแล้วเนี่ยอยู่ดีก็มาก่อเหตุถึงในบ้าน
เธอก็เลยบอกว่าเอาจริงนะตอนนี้เป็นห่วงน้องชาย
ก็คือนายชรินที่ยิงนายสุริยาตายอะ
เป็นห่วงน้องชายมากเพราะน้องชายไม่ได้มีประวัติ
มีคดีทำร้ายร่างกายทะเลาะวิวาสอะไรกับใครเลยนะ
แต่ก็เคยแค่แบบไปแจ้งความกับตำรวจว่าตัวนายสุริยาผู้เสียชีวิต
เคยบุกเข้ามาในบ้าน เธอก็เลยฝากบอกผ่านสื่อนะคะ
ว่าอยากให้น้องชายเธอเนี่ยมอบตัวเถอะ
เพราะสิ่งที่น้องชายเธอทำมันคือการป้องกันตัวนะ ครับ
มันเป็นการป้องกันเธอด้วยไม่ให้เธอถูกทำร้ายนะอย่าหนีเลย
เราไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้นะเพราะพี่กับเขาเลิกกันแบบ
โหปีปีห้าเดือนแล้วนะมันก็นานเหมือนกันนะ

แล้วคือพี่ก็ทนแบบนี้นานอยู่อะไรอย่างนี้
ทนจนแบบช่วงหลังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมทำไมเจ็บบ่อยอะไรอย่างนี้
ก็พี่ก็มาแจ้งความนะพี่ก็ ถือใบแจ้งความสี่ใบอะพี่
คดีทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่มีใครอยากให้เจ็บอย่างนี้
เพราะว่าพี่มีลูกสองคนนะพี่ไม่อยากให้ลูกสาวพี่มีปมหรืออะไรอยู่แล้วไงพี่
คุณผู้ชมคะนายประหยัดอายุหกสิบสองปีพ่อของผู้ก่อเหตุ
ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตัวนางตานลูกสาวอะค่ะ
ก็ขอแยกกันอยู่กับตัวผู้เสียชีวิตซึ่งก็คือนายสุริยาค่ะ
แยกกันอยู่ตั้งปีกว่าแล้วก็นายสุริยาทำร้ายร่างกายลูกสาวพ่อบ่อยมากจริง
แล้วพ่อก็รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด ระหว่างที่ลูกสาวมาอยู่กับพ่อที่บ้าน
ตัวนายสุริยาชอบมาขู่ ยังมาทำร้ายลูกสาวอยู่บ่อยนะคะ
เคยแจ้งความไปแล้วด้วยแต่ตัวนายสุริยาเนี่ยก็ยังไม่หยุด
เคยเอาหินก้อนเบอร์เรอเลยมาทุบรถลูกสาวจนรถได้รับความเสียหาย
ครอบครัวก็อยู่กันอย่างหวาดระแวงตลอดเวลาเลยอะค่ะนี่ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้นายชริน
ลูกชายพ่อซึ่งก็เป็นน้องชายของคุณตานภรรยาค่ะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตทนไม่ไหวจริงถึงขั้นต้องคว้าปืนออกมายิง
ก็ตอนนี้พ่อบอกว่ายังติดต่อลูกชายไม่ได้เลยนะคะ ก็เพื่อนลูกชายบอกว่า ลูกชายติดต่อเพื่อน
อืม บอกขอทำใจแป๊บนึงขอทำใจสองวันแล้วเดี๋ยวจะเข้ามอบตัว
ยังติดต่อไม่ได้เลยอะ อยากให้เขาติดต่อมาเนี่ยเนี่ยผ่านผ่านตามสื่อเนี่ยนะ
ถ้าเขาดูอยู่พ่ออยากให้เขามามอบตัวมาหาพ่อเดี๋ยวพ่อจะพาไป
เขาบอกกับเพื่อนเขาไว้ว่าเขาขอทำใจสักสองวันก่อนที่เขาจะหนีไปก่อนที่จะหนีไป
เขาบอกเขาไม่หนีหรอกแต่ขอทำใจสักสักสองวัน
เขาบอกขอทำใจสักสองวันเขาจะมามอบตัว ส่วนร่างของนายสุริยาครอบครัวก็ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองใหญ่นะคะ
ก็มีลูกสาวของผู้เสียชีวิตมากราบศพพ่อเป็นครั้งสุดท้าย น้องชายของผู้เสียชีวิตค่ะ
ปริญญาอายุยี่สิบสองเล่าให้ฟังแต่เขาเล่าอีกมุมนึงนะคะ
เขาเล่าว่าจริงแล้วภรรยาของพี่ชายนั่นแหละที่ชอบดื่มเหล้า อ้าว เหรอฮะ
อ้าว เขาอ้างว่าภรรยาของพี่ชายนั่นแหละที่ชื่อว่านางตาลอะ อ่า
ชอบดื่มเหล้าชอบสร้างหนี้ พี่ชายทำงานหาเงิน ครับ
ภรรยาของพี่ชายไปดื่มเหล้าพี่ชายก็เลยหึงก็เลยหวง
ที่ทำร้ายเนี่ยมันคือความหึงหวงเพราะชอบเมา
เหตุการณ์นี้มันรุนแรงเกินไป ตัวน้องชายของนางตานมาเกี่ยวอะไรด้วย
เอาปืนมายิงนายสุริยาทำไม น้องชายนายสุริยาบอกแบบนี้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเมื่อคืนตัวนายสุริยาเนี่ย ที่ไปหาภรรยาถึงบ้านเนี่ย
ตั้งใจจะเอาเงินไปให้ จะเอาเงินไปให้ภรรยากับลูก เจ็ดพัน บาท ครับ
แต่พอไปถึงภรรยาล้อมวงดื่มเหล้ากับกลุ่มเพื่อนที่ดูลักษณะเป็นธอม
พี่ชายก็เลยหึงก็เลยทะเลาะกันตอนนี้ทางครอบครัวก็ติดใจว่า
จริงแล้วทางฝั่งน้องชายของนางตานที่ยิงอะ
ตั้งใจยิงหรือเปล่า แล้วอ้างว่ายิงขึ้นฟ้ายิงลงพื้น อืม
กระสุนฉลับไปโดนกระสุนพลาดไปโดนเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นหรือเปล่า
ตั้งใจยิงหรือเปล่าเพราะว่ากระสุนมันเข้าด้านหลัง
ฝั่งซี่โครงซ้ายแล้วมันทะลุหน้าอกด้านขวาเลย
ผัวเมียมันก็ตบตีก็ สักวันเดี๋ยวก็รักกันดีกันใช่ไหมแต่อันนี้เล่นเล่นเล่นไอ้นี่เลย
เล่นแบบยิงกันเลยอย่างนี้มันมันไม่สมควรไง
เขาบอกว่าจะมายิงพื้นแล้วไปโดน มันเป็นไปไม่ได้มันต้องตั้งใจยิงจริงเลย
พี่ชายทำงานโอ้โหหาเป็นแทบเป็นแทบตายสุดท้ายไม่ได้อะไรเลย
ใต้ความตายกดมากแต่ถามเขาทำว่า ยิงทำไมยิงเพื่ออะไร
ไม่ไม่สงสารหลานบ้างเหรอสองคนนี้ อืมข้อมูลก็เลยยังไม่ตรงกันนะคะ
คุณผู้ชมค่ะด้านน้องสะพ้ายของผู้เสียชีวิต
น้องสะพ้ายของนายสุริยานะคะยืนยันว่านายสุริยากับภรรยาทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกันบ่อย
แต่มันเป็นปัญหาครอบครัวเพราะว่ามันเป็นปัญหาหนี้สินและปัญหาเรื่องของความหึงหวง
ส่วนประเด็นที่ว่าก่อนหน้านี้ทางภรรยาของนายสุริยาผู้เสียชีวิตขอเลิกเนี่ยค่ะ ครับ
แล้วตัวนายสุริยาไม่ยอมเลิกเนี่ยค่ะ มันก็คือเรื่องจริงนะคะ
นายสุริยาเคยบอกว่าบ้านที่ภรรยาอยู่ตอนนี้บ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ย
จริงแล้วนายสุริยาสร้างเอาไว้นะ ทีเนี้ยถ้าจะเลิกกัน
ฝ่ายหญิงก็ต้องคืนบ้านหลังนั้นให้ด้วยสิ แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมคืน
มันก็เลยกลายเป็นปัญหามาทุกวันนี้ไง ครับ
อ้าวก็เป็นข้อมูลอีกมุมนึงอีกแล้วนะคะ ตำรวจสนคันนายาวก็เตรียมจะออกหมายจับ
นายชรินน้องเมียค่ะที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
คนนี้นะคะ ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา แต่เห็นเขาบอกว่าจะมอบตัวใช่ไหมคะ
ขอเวลาสองวันทางที่ดีก็รีบมอบตัวก็น่าจะดีกว่านะคะ ค่ะ บอกขอเวลาทำใจ